เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
แม่น่าสลดหดหูใจมาก
สาวประเภทสองเธอไปนอนพักรักษาตัว
ปรากฏว่ามีผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบค่ะ

พยายามที่จะล้วงไปที่อวัยวะเพศ
เธอก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้ปล่อยผ่าน

ก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะว่าเหตุการณ์แบบนี้

ผู้หญิงคนนี้เนี่ยใช้นามสมมุตินะคะ
ว่าชื่อว่าคุณน้องเพลง

คือพยายามที่จะถ่ายคลิปไปด้วย
แล้วก็เพื่อที่จะเอามาเป็นหลักฐาน

ได้มีการโพสต์ข้อมูลลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าเธอเป็นผู้ป่วย

แล้วก็เข้าแอดมิตรที่โรงพยาบาลนี้ค่ะ
วันจันทร์ที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาด้วยอาการช็อก

หลังจากหมอฉีดยาให้สักประมาณห้าโมงเย็น
ก็ถูกส่งตัวมาพักในห้องรวม
เป็นคนไข้ชายนะของโรงพยาบาล
เดิมทีเดียวเนี่ยน้องเพลงเนี่ยมีคนเฝ้าไข้

ปรากฏว่าแฟนนุ่มขอตัวกลับบ้าน

แล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่มาเฝ้าไข้ต่อ
ปรากฏว่าช่วงที่น้องเพลงกำลังนอนอยู่บนเตียง
ฉีดยาไปสามเข็มคาดว่าก็น่าจะเป็นยาคลายเส้นกับยานอนหลับ
เพราะว่าเป็นยากดประสาทก็เลยทำให้เกิดอาการอ่อนล้า
แล้วก็ลักษณะคือเหมือนกับว่าง่วงด้วยตอนนั้นนะ
จู่ก็มีผู้ชายคนนี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ดูหน้าไว้นะ
อายุสี่สิบปีรับจ้างเฝ้าไข้ให้กับคนไข้เตียงข้าง
เดินมาถามว่าแฟนไปไหน มาเช็คก่อนว่าแฟนอยู่หรือเปล่า ค่ะ
แฟนไปไหนระหว่างที่ถามก็ไปรูดม่านนะคะ
ปิดทางด้านปลายเตียงจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เอามือ
สอดเข้าไปในชายเสื้อจับเข้าไปที่หน้าอก
บอกว่าผู้ชายคนนี้พยายามใช้ปากนะ

ดูดหน้าอกขออนุญาตจริงคุณผู้ชมไม่ได้ทะลึ่งนะ
แต่น้องเพลงเธอโพสต์เฟซบุ๊คเล่าแบบนี้
ส่วนมืออีกข้างของผู้ชายคนนี้ล้วงไปที่อวัยวเพศ
น้องเพลงเล่าต่อน้องเพลงบอกว่าพยายามที่จะร้อง
ร้องขอความช่วยเหลือให้คนมาช่วย
แต่เสียงร้องของเธอด้วยด้วยยาที่ได้รับไปเนี่ยนะ
ก็เลยทำให้เสียงร้องแผ่วเบา
เธอบอกว่าเธอถูกลวนลามสักประมาณสิบนาที
โอ้โหสิบนาทีในตอนที่เราไม่มีความสุขมันนานมากนะคะ
กว่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปได้ไว้เป็นหลักฐาน
เพราะดีที่มีพยาบาลเดินเอายามาให้คนไข้เตียงข้าง
จึงพยายามบอกว่าถูกลวนลาม
หลังมีการแจ้งกับทางพยาบาลชายคนนี้ได้เข้ามาขอโทษ
แล้วก็อ้างว่าดื่มเหล้ามาสองเป๊ก
แล้วก็เกิดอาการเมาเกิดอาการชั่ววูบ
น้องเพลงเธอยืนยันนะคะบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
จะไม่ยกโทษให้และจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
โดยตอนนี้ได้ให้พ่อไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพเมืองภูเก็ตไว้เป็นหลักฐานแล้ว

สำหรับชายคนนี้จากข้อมูลมาดูหน่อยนะคะว่าเป็นใคร
เป็นคนรับจ้างเฝ้าไข้ผู้ป่วยในโรงพยาบาล
เมื่อช่วงบ่ายวันนี้คุณผู้ชมตำรวจเจ้าของคดี
เดินทางเข้าพบกับน้องเพลงที่โรงพยาบาล
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็เตรียมที่จะออกหมายเรียก
ผู้ชายคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ดิฉันก็สงสัยอยู่นิดนึงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม
ถึงหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ได้
คือลวนลามถึงเกือบสิบนาที

เขาถึงได้สามารถถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานได้นะคะ
โหอยู่ในโรงพยาบาลอย่างนี้นี่ก็ไม่ไหวนะ
ถึงแม้จะเป็นผู้ป่วยชาย
แต่จิตใจเป็นผู้หญิงเจออย่างนี้เข้าไปไม่ไหว
ชี้พิกัดอีกครั้งท้องที่เกิดเหตุคือภูเก็ต